เอาละครับวันนี้เราเริ่มต้นกันด้วย
เรื่องของน้องน้ำตาลเดอะสตาร์นะฮะ
ดารานักแสดงนักร้องสาววัย ยี่สิบแปด ปีที่เสียชีวิตจากการป่วยกระทันหันนะครับ
เสียชีวิตลงเมื่อสิบสี่มิถุนายนหลังจากที่มีอาการ เลือดออกทั้งปากทั้งจมูกนะฮะ
แล้วก็เลือดออกภายในร่างกายเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะครับ
เข้ารักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล อยู่สองสามวันนะครับ
วันนี้มีพิธีชาปนกิจศพแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
ที่วัดป้อมวิเชียนโชติการามที่จังหวัดสมุทรสาคร
บ้านเกิดของน้ำตาลเดอะสตาร์หรือว่านางสาวบุษรันทองชิว
บรรยากาศก็เต็มไปด้วยความโศกเศร้านะครับ
ทั้งครอบครัว เพื่อนในวงการศิลปินดารา เพื่อนเพื่อนสนิท
ในสมัยเรียนหนังสือ ก็มาร่วมไว้อะไรเป็นครั้งสุดท้ายกันเป็นจำนวนมากครับ
เหมือนวันที่เราเคยเดินข้ามผ่าน
บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้านะฮะ
ทั้งคุณแม่ทั้งพี่สาวนะครับ
ผู้คนที่มาก็หลั่งน้ำตากันไปด้วยความอาลัย
เพลงนี้ที่ หลานสาวร้องเอาไว้ แล้วก็ไปเปิดให้ฟังก่อนที่จะสิ้นลมด้วยนะครับ
มาเปิดในงาน เพลง Lover Coaster ที่น้ำตาลกับเพื่อนสนิททำกันไว้นะฮะ
ยังไม่ทันปล่อยเป็นซิงเกิ้ลออกมาก็มาเสียชีวิตซะก่อน
คุณพ่อบอกว่าเดี๋ยวจะปล่อยสักเดือนหน้านี่แหละนะครับเพราะว่าเหลือขั้นตอนการตัดต่อนิดหน่อย
แล้วก็นักแสดงที่เล่นซิตคอมผู้กองเจ้า

เข้าไปใหญ่ อืมค่ะทางครอบครัว

ก็เป็นสมุดโน้ตที่เป็นงานศิลปะของน้องน้ำตาล
น้ำตาลชอบงานเหมือนกับตัดแปะอะไรแบบนี้ค่ะ
ก็เป็นผลงานชิ้นนั้นแล้วก็มีภาพของน้องน้ำตาลด้วยนะคะ